จริงแล้วเนี่ยเรื่องของการขับรถรถติดมันเครียด

ใช่นะฮะแต่ว่ามีตำรวจจราจรนายหนึ่งที่โรงพักสรรกำแพงที่เชียงใหม่
เขาแบบว่าโอ้ออกลีลาโบกรถแบบว่าแดนส์กระจาย

ไปชมลีลาของท่านกันหน่อยครับ

มีการแบบว่าแหมสเต็ปเขานี่แบบเทพเหลือเกิน

คนเราต้องแบบค่ำเคร่งอยู่กับโอ้โหเสียงแต่รถควันพิษ
ไหนจะร้อนอีก ร้อนก็ร้อนเต้นมันซะเลยค่ะ คนขับก็เออ

ใช่คนเห็นก็หายเครียดไปด้วยไงคะ

คือคนที่เขาจอดรออยู่ก็แบบแม่ตำรวจลีลาดีเหลือเกินถ่ายซะ

เป็นคลิปที่สังคมชื่นชมล่ะคุณผู้ชม

ออกมาเต้นท่าทางโยกซ้ายโยกขวา

ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริเวณถนนวงแหวน

อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
นี่คนไปเม้นเยอะมากมายทีเดียว

คนก็ไปเม้นสนุกสนานนะ

คนขับรถพากันอมยิ้มกันไป

เมนต์บางท่านบอกว่าผู้กำกับจับตรวจฉี่หน่อย

ถึงได้กระตุ้นให้เต้นได้ขนาดนี้อันนี้ล้อเล่นนะ

คือคนเห็นลีลาปุ๊บเนี่ยโอ้โห

แล้วก็มีกำลังใจนะคืออยากจะให้กำลังใจท่านเนี่ย

ให้ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้แล้วก็อยากให้ตำรวจทุกพื้นที่แหละ

แต่เวลาเต้นต้องมองซ้ายมองขวานิดนึงนะ
เดี๋ยวมีรถตรงไหนพลวดมาหลบไม่ทัน
อย่าเต้นจนลืมปล่อยรถอีกทางหนึ่งนะ